ผู้จำนำของเรา ทำไมอะ
สาวสวยๆ มาลุมเยอะมาก

สาวที่เขาเลือกเนี่ยเลือกเพราะใจ
ตัวมึงก็ใหญ่อ้วนก็อ้วนดำก็ดำ
คอมึงก็เป็นปื้นค่ะมึงก็เบียด

กูจะพิชิตหัวใจพี่แรมมาเป็นของกูให้ได้
จนเราเรียนจบ ไปออกเดท อืม

จะพาพี่มาเอาข้าวสารเนี่ยนะ
รู้ไหมมันตอบผมว่าไง ตอบว่า

พี่มาด้วยจะได้สองกระสอบไง ถ้าถูกอีกตัวหนึ่งนะอีกตำแหน่งหนึ่งถูกเลยนะ

เกมรับจำนำของเรามาแล้วจ้า
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ
ผู้จำนำของเราวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาเอาการมากพี่เอ
แล้วก็มีสาวๆมารุมจีบเขาเต็มไปหมดเลย
ทำไมเขาถึงมีชีวิตจริงเหมือนกับพี่นักหนาเบ

แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมผู้จำนำเราเนี่ยเป็นคนแปลกนะพี่

สาวสวยๆ มาลุมเยอะมาก เขาไม่สน
สาวที่เขาเลือกเนี่ยเขาเรียกว่า เลือกเพราะใจ เราไปดูเรื่องนี้
รักเธอด้วยใจงงง

โอ้โอ้โอ้

มันจะมีผู้ชายหล่อๆที่ไหนอะมาสนใจผู้หญิงแบบมึงวะ

ตัวมึงก็ใหญ่อ้วนก็อ้วนดำก็ดำสวยก็ไม่สวยแถมขี้เหร่อีกอะ
คอมึงก็เป็นปื้นค่ะมึงก็เบียด

พอได้แล้ว
มันจะมีใครมารักมาห่วงใยมึงวะ
ที่กูพูดเนี่ยเพราะกูเป็นห่วงมึงนะเว้ย

กูจะพิชิตหัวใจพี่แรมมาเป็นของกูให้ได้

ดูนะ

มาเป็นของกู
โอ้มึงไอ้แรมเสน่ห์แรงไม่เบานะเนี่ย

เมื่อวานมีสาวให้เบอร์โทรกูมาว่ะ

ไอ้เสือ แบ่งกูบ้างเลย
หุยชื่อน้องเป้ยเหรอครับ เป็นเสียงสวยด้วยว่ะ

ไม่ทราบว่าน้องเป้ยจำพี่แรมได้หรือเปล่า
น้องเป็นคนให้เบอร์พี่มาเมื่อวานนะครับ

เออน้องครับไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ว่างหรือเปล่า
พี่อยากจะแวะไปหาน้องเป้ยอะครับ
เพิ่งคุยกันตะกี้นี่เองอะค่ะ
จะมาหาที่บ้านแล้วเหรอคะพี่
แต่ถ้าน้องไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับ
สะดวกมากค่ะเดี๋ยวส่งโลไปให้นะคะ

โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะครับ

สวัสดีค่ะ เป้ยค่ะ
แป๊บนะคะ ลูกร้อง
โอ้ลูก ลูกหิวค่ะ ชงนมก่อนนะคะ
เฮ้ย เป็นหนี้ครบสามเดือนแล้วนะเว้ยทำไมไม่จ่าย
ทำไม ถ้ากูมีอะ กูจ่ายไปแล้วเว้ย
กูไม่มี มึงไม่มี นี่ เออ กู

ไปเลย มึงมาเลย มึงมาเลย กูไม่กลัวมึง เฮ้ย
ใครจะไปทำเมียวะ สวยก็ไม่สวย

ฮัลโหลพี่แรม พรุ่งนี้พี่ไปเดทกับฉันนะ ฉันน่ะต้องการพี่จริงๆ เดี๋ยวฉันน่ะส่ง location ไปให้ นะนะนะนะพี่นะ

ดีๆนะคะ ใครจะเอานะคะ ขอปั๊มมือก่อนค่ะ ปั๊มมือก่อนค่ะ ใครจะเอานะคะเรียงแถวดีๆค่ะ ปั๊มมือก่อนถ้าไม่มีของปั๊มไม่ให้นะคะ ได้แล้ว

ต้องเรียงแถวให้ดีก่อนนะ
ค่ะเอาเรียงแถวก่อนค่ะมาปั๊มค่ะ รอค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ได้แล้วค่ะ

ชวนพี่มาออกเดทมารับข้าวสารบริจาคฟรีอะ

ฉันได้แค่ถุงเดียวเนี่ยพี่มาด้วยได้ทั้งสองถุงเนี่ย

เป็นคนตีตะโพนถูกไหม ใช่ผมตีตะโพนออกตามงาน ดนตรีไทยปี่พาทย์ตามงานบวชงานแต่งงานศพอะไรงี้รับออกงานหมดมันเป็นอาชีพของทาง ครอบครัวอยู่แล้ว เครื่องไทย ครอบครัว
ซึ่งสาวๆเนี่ยก็จะมาคอยนั่งกรี๊ดอยู่ใช่ไหม สาว ใช่ เยอะฮะเยอะมากเยอะมาก แล้ว คนนี้ มายังไง เจอเขาแอบชอบตั้งแต่สมัยเราเรียนป ห้า ป หก สิบสอง อายุ สิบสอง ห้า เฮ้ยเธอนี่ก็ไม่เบา
โรงเรียนเราติดกับวัดแล้วก็มีพิพาทวงเขาเนี่ย ค่ะ
ไปเล่นแห่กระถินอะไรเราก็แอบมองหน้าต่างอะไรเงี้ย อ๋อ

ทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าทำได้มันคงทำไปตั้งแต่ตอนนี้
คอยมองเขาตีกองอุ้ยหล่อว่ะอะไรอย่างเงี้ย
จนเราเรียนจบ เรียนจบจากโรงเรียนเนี่ยมาอยู่ฉะเชิงเทรา อะ
ค่ะ เขาก็มาเล่นงานอีกทีนึงตอนนั้นหนูก็โตแล้วพอแบบ

พออะไรได้เหรอ ดี

แล้วก็เฮ้ยยังหล่ออยู่เลยว่ะอะไรเงี้ย
แก่ว่ะอะไรเงี้ยเราก็โตมากขึ้นแล้ว
เต็มที่ของเราแล้ว เราก็เลยเอาเบอร์เราไปให้เขา

แผนว่าจะทำยังไงถึงจะเอาเธอมาเป็นผัวให้ได้

ตอนนั้นสิบสองหนูมาเจอเขาประมาณ

สองได้ค่ะ สิบปี เป็นสิบปีเลย
เราเอาเบอร์ออกมาเฮ้ยเดี๋ยวลองโทรหาเขาดูเว้ย เออ

เดี๋ยวเดี๋ยวพูดประมาณนี้ฉันว่าไอ้เป้ยไม่ได้คุยเสียงหนึ่ง

เสียงเขา นิ่ม มากเลยเราก็คิดในใจว่า

นัดเจอเขาที่เฉลิมไทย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

แล้วพี่จะแบบไม่ทิ้งหนูไม่หนีหนู
ไม่ทำท่ารังเกียจหนูอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่ามาเถอะพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย

พี่อยู่ตรงนี้เขาก็เดินหาเราหน้าดูเลยอะ

แต่ผมว่ายังไงก็ไม่ใช่คนนี้หรอก

หน้าตารูปร่างเขาเป็นไงคะตอนนั้น โอ้โห
ทั้งอ้วนทั้งดำทั้งตามอะไรตามละครเลยพี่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

เขาก็บอกพี่แรมพี่แรมพี่แรมหันกลับมา

แล้วใช่แล้ว คุณแม่คุณพ่อ
ตอนนั้นเขาไม่ได้เป็นแบบนี้
ตอนนั้นเขาเป็นยังไงเราไปดูพร้อมกันเลยนะฮะ
แต่ในความคิดเราในจินตนาการเรา

พาไปไหนไปหน่อยเนี่ย

แต่เรารู้แล้วว่าคงไม่ใช่ของเขาอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเราเชื่อในความรู้สึกว่าเขาคงไม่รังเกียจเรา

เขาก็บอกหนูว่าเดี๋ยวมึงพามาที่หน้าวัดเมืองเลยนะ

พี่มันมันมีอะไรมาโดนจิตโดนใจ

คือแบบว่าเหมือนรักษาน้ำใจประมาณนั้นน่ะ ใช่

นี่มันศาลเจ้า เห็นคนเข้าแถวเต็มไปหมดเลย เขาบอกพี่แลมานี่พี่แลมานี่ ดึงผมเข้าไปปั๊มปึ๊บ ค่ะ
เอาเอามือมา เอาข้าวไป

ธอ เธอพาพี่มาเอาข้าวสารเนี่ยนะ

โอ้โหพี่ผมนี่ตั้ง

เขาดีใจมากที่ได้ข้าวสารอะไรอย่างนี้

ตัวเขายังต้องมารับข้าวสาร
แปลว่าเขาก็คงไม่มีจริงอะไรอย่างนี้

มันก็เลยสงสารจนเกิดเป็นความรักพี่

แล้วก็อยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสิบหกปีแล้ว
ฮะ โอ้

แถมเขามีเขามีของฝันให้ผมด้วยนะ

เราก็เลี้ยงมาก็รักเขาเหมือนลูกเหมือนกัน

ก่อนหน้านี้ที่พูดว่าตัวใหญ่มากๆเนี่ย

เวลาเขาพาเราไปแบบขี่รถซ้อนพอ

คนที่รู้จักเขาอะไรเขาก็จะมองแบบสายตาว่า

คือเราไม่เหมาะสมกับเขาในความคิดของเราอะ
อยากให้เขาแบบพาเราไปกลับไปบ้านอีกครั้ง

เราก็พยายามจะลดหุ่นตัวเอง

คุณลงไปห้าสิบโลเลยเหรอ?
ใช่ค่ะ อุ้ย สุดยอด

หนูลดน้ำหนักปุ๊บหนูได้ลูกคนหนึ่งเลยค่ะ

ทุกวันนี้ผมผมกับเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคน อ๋อแล้ว
ขวบ ห้าขวบ เอาอย่างนี้มีอะไรที่อยากจะบอกซึ่งกันและกันไหมครับ โอ้ยดีใจอะ มาใก
ขอบคุณนะที่ วันแรกที่พี่บอก
จะไม่ทิ้งหนู ว่าจะดูแลหนู มาถึงวันนี้พี่ก็ยังแบบยังดูแลหนูกับ
ลูก และตัวหน
และตัวเล็กของเราพี่เป็นพ่อที่ดีเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ขอบคุณจริงๆ อาเชิญคุณเป้ยไปประจำที่ครับขอบคุณครับ น่ารักอะ แรมแล้วตอนนี้แรมทำอะไรอยู่ได้ได้ได้เงินได้ทองจากอาชีพอะไรอะ

หมูหวานเนื้อสวรรค์เนื้อเค็ม

ว้าว ปริมณฑลแต่อย่างว่าค่าที่บน ห้างมัน แพง บางอ่า ใช่
บางทีมันก็ไม่ได้ เจ็บก็มี
แล้ววันนี้มารายการของเราจริงแล้วอยากได้เงินไปทำอะไรครับ
เวลาผมขายหมูหวานเนื้อหวานเนี่ยนะ
ผมก็จะไปสั่งหมูเนื้อตามตลาด
เขาก็จะแร่มาให้ มันไม่ถูกใจเรา ค่ะ
บางทีก็หนามั่งบางมั่งบางทีก็เป็นเศษเล็กอะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากได้ทุนไปซื้อเครื่องแร่
เครื่อง แร่หมูเนื้อ อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วของที่แรมเอามาจำนำกับทางรายการของเราในวันนี้คือ

อดีตมือตะโพนมาทั้งทีก็ต้องเอาสิ่งนี้มาจำนำ
นั่นก็คือตะพน
ด้วยความที่พี่แรมทำวงปีภาษถือเป็นอาชีพประจำตระกูล
ตะโพนก็อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยล่ะครับ
ออกงานมาแล้วหลายร้อยงานซ่อมบำรุงมาแล้วก็หลายครั้ง
ถือได้ว่าเป็นของจำนำที่มีคุณค่าทางจิตใจ มาก ๆ เลยครับ

ผมเกิดมาผมก็เห็นตะโพนตัวนี้ตั้งแต่พ่อแม่ผมยังมีชีวิตอยู่
ตอนนี้ก็ร่วม

หน้าตะโพนหน้าใหญ่กว้างอยู่ ยี่สิบห้าเซนหน้าเท่งอืม

ส่วนหน้าเล็กนี่จะอยู่ประมาณยี่สิบสองเขาเรียกหน้ามัด

สวัสดีครับพี่น้อง นี่
มาฟังผมร้องกันทั้งนี้
แฟนๆไทยรัฐ ทีวี
ขอให้โชคดีทุกคน

มาหมด นะฮะ พร้อมที่จะพบหลงจู้ปริศนาหรือยัง

เลือกให้ดีใครที่จะให้ราคาเราดีที่สุดนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญประจำที่ครับ
เอาละครับมาคว้าเงินจำนำกันดีกว่า
และผู้ที่จะให้ราคาจำนำนั่นก็คือ
เหล่าหลงจู้ปริศนาของเรานี่เอง
แต่ละคนจะเป็นใครรู้อะไรเกี่ยวกับตะโพนบ้าง

สวัสดีครับผมแด้พระนครนะครับ
เป็นนักระนาดเอกครับผม

มันจะสมบูรณ์มากเลยนะครับ
ใบนั้นมานะร่วมวงนะ
เชื่อผม เอาตะโพนมาจำนำกับผม
ผมให้ราคาดีแน่นอน

แม่ว่าเขาน่าจะรู้แบบถ้าไม่มีตะโพนอะไรอย่างนี้
ก็ออกมาไม่เป็นเหมือนวงปีภาษถูกป่ะพี่

แต่ว่าแต่ก่อนอะพวกเราอยู่วงดนตรีไทยมา

เราย่อมรู้คุณค่าของเครื่องดนตรีไทยอยู่แล้วครับผม
แล้วยิ่งของพี่แรมเนี่ยมี story ด้วย

ครับก็เลือกเลือกพวกเราเถอะนะครับ

ไม่แน่นะครับ เพลงหน้าของวันวันเนี่ย
อาจจะมีเสียงตะโพนของพี่แรม

คนใส่แว่นเขาเป็นนักยาร์ดเหมือนพ่อด้วย

ดูคนที่สามก่อนอาจารย์ปลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ปลากนภัทรนิธิวราภากุลนะคะ
เป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ

มีมากกว่าร้อยชิ้นนะคะ
มีทั้งเครื่องมุกเครื่องที่ทำจากไม้ชิงชัน
แล้วก็ไม้ต่างๆนะคะหลากหลายทีเดียว
ต้องบอกว่ายิ่งได้ฟังเรื่องราวความรักของคุณแรมกับคุณเป้ยแล้ว

เพราะฉะนั้นถ้าเลือกอาจารย์รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
เพราะว่าเบอร์สามก็โอเคนะแม่นะ

เป็นอาจารย์ด้วยเขาอาจจะรู้เรื่องตะโพนดี
แต่ถ้าให้แม่เลือกแม่ชอบเบอร์สองนะพ่อ
แม่แม่ให้เลือกนี่ไม่ได้เลือกกลับบ้านนะแม่ มาที่แม่

เลือกคนที่เขาให้ราคาเราเยอะนะแม่นะ
ใช่ เบอร์สองถ้าถามแม่ว่าเบอร์สองนี่
เขาน่าจะเอามาประยุกต์เข้ากับดนตรีของเขาเข้ากับดนตรีดนตรี

ใบ้หน่อยไหมพี่เบ้น หลงจู้สามคนนี้นะคะ
มีคนที่ให้ราคาสูงสุดเลยคือ หกพันเจ็ดร้อย บาท
เยอะนะ หกพันเจ็ดร้อยแน่

พ่อก็รักแม่พ่อก็ต้องเชื่อแม่สิ
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้
ดีมากพ่อ โอ้ย
สรุปว่าพี่แรมเลือกหลงจู้หมายเลขไหนดีครับ

เพราะฉะนั้น ไปดูหลงจู้หมายเลขหนึ่งก่อนที่เขาไม่ได้เลือก
ของดีแบบนี้นะครับผมบอกแล้วว่าผมอยากได้
ผมให้ราคาไปเลยครับ ห้าพันสี่

แสดงว่ามีสูงอีกไง
ยังมีหลงจูที่สูงอะ

เราไปดู หลงจู้ปริศนาหมายเลขสองกันเลยค่ะมา

เขาหล่ออะแม่รักเบอร์สองพ่อ
พ่อก็รักแม่ พ่อก็ต้องเชื่อแม่สิ สาม
บาท ไปดูซิอาจารย์ปลา

บอกแล้วว่าเลือกอาจารย์แล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ
เพราะอาจารย์อยู่ในวงการศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
อาจารย์ให้ราคาอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ

มีเงินให้สะสมอีกเยอะแยะเลยนะคะ นะ
แรมพอใจกับราคาจำนำในราคานี้ไหมครับ

ถ้าพอใจในราคานี้ขอเชิญจำนำครับ
จำนำ

เพราะว่ายังมีสิทธิ์สะสมเงินรางวัลและเงินอีกเพียบเลยนะคะ
แต่จะได้กลับไปหรือเปล่าสักครู่เดียวค่ะ
แรมชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา

ใดคือชื่อภาคของภาพยนตร์เรื่องแรมโบ

ยังอยู่กับเกมรับจำนำในช่วงที่สองนะครับ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำ

ต้องบอกว่าช่วงที่แล้วนะคะคุณแรมเอาตะโพนเนาะ
มาจำนำกับทางรายการของเรานะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะมีเงินสะสมอยู่แล้ว สามพันห้าร้อย

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท
ทุกวันนี้ยังมีการไปต่อแถวรับข้าวสารกันอยู่ไหม
ยังมีถ้ารู้อะ ค่ะ ถ้ารู้ ถ้ารู้ ว่า จะไป ตอนนี้ไม่ได้ ไปสองแล้วนะคะไปถึงสี่ค่ะ มี มี ถ้า ถ้ารู้ว่ามีก็ จะไป

ชอบกินข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวมากกว่ากันคะ
ข้าวสวย ข้าวสวย ข้าวข้าวสวยจริงๆแล้ว
ข้าวเหนียวพอเวลาเราหุงเนาะ ข้าวมันก็จะเหนียวเหนียวเนาะ รู้อะ ใช่
มันก็เลยถูกเรียกว่าข้าวเหนียว แต่ข้าวสวยในความคิดของหนูข้าวสวยคือ ใช่ค่ะ
คนกินเนี่ยจะต้องสวย ใช่ไหม พี่เอ หัวเราะแล้วก็แบบเออขี้เกียจขี้เกียจคุยกับมัน คุยแล้วไม่ได้อะไรเลย แล้วแต่ ชอบแกคิดอย่างเงี้ย เอาไม่จริงๆนะก็

ข้าวเจ้าข้าวเหนียว เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า

มาจากเจ้าอะไร

ข้อสองเจ้านาย
ข้อสามเจ้าบ่าวเจ้าสาว

ไหม ไม่น่าใช่นะแม่เนาะ

เดี๋ยวผิด ที่เรา ได้ วิเคราะห์วิเคราะห์ไปเลย

เจ้านายมันจะมีเจ้าขุนเจ้าสมุทรไม่เกี่ยวใช่ปะ เออนั่นรูปพี่เจค่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ตัดไปเลยเนี่ยเจ้าเจ้าที่เนี่ย
ไม่ใช่แน่นอนแม่เอ้ยตัดไปเลย เหลือเจ้านายกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว น่าจะเป็นสมัยก่อนแบบ
แม่ชอบดูหนังโบราณ เขาจะหุงข้าวแบบสวยๆไว้ให้สำหรับ อ่า
ยกสำรับไว้เสิร์ฟที่ ให้สำหรับเจ้านาย ให้กับเจ้านายกินอย่างเงี้ย เจ้านายเชื่อแม่อีกสักครั้งเนี่ยพ่อเชื่อแม่แล้วได้ดี แต่เมื่อกี้ข้อสองแม่ก็ผิด สองอีกแล้วเหรอแม่ เออ เออลองดูอีกสักครั้งนะพ่อเจ้านาย โอเคไหมพี่แรม อ่า ข้อสองเจ้านายค่ะ ข้อสองครับ อ่าเป็นคำ
ตอบที่ ยังยืนยัน
เชื่อมั่นในภรรยา สมแล้วล่ะที่เป็นคนรักเมีย แล้วข้าวเจ้าจะมีที่มาจาก
อะไรมาฟังเฉลยกันเลย ถูกครับ ถึงก็หอมหัวกันเลยทีเดียวนะนี่ในสมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับเมื่อชาวนาเขาเกี่ยวข้าวมาได้แล้วใช่ป่ะเขาก็จะนำข้าวเปลือกเนี่ยนะมาตำให้เปลือกของมันเนี่ยหลุดออกจนมาเป็นข้าวกล้อง
ค่ะ ซึ่งข้าวเนี้ยมันจะมีสีขุ่นๆไงคุณ ข้าวมันจะไม่สวย ต่อมาก็มีการตั้งโรงสีข้าวเกิดขึ้นนะฮะทำให้มีการสีข้าว
ออกมาก็จะเป็นสีขาวสวยนวลแบบนี้ ราคาสีค่ะ
ในสมัยก่อนน่ะราคาแพงมาก เนาะจึงมีแต่พวกขุนนาง เจ้านายที่ แพง อืม
ข้าวมาสีแล้วก็ไปกินกัน เพราะ ฉะนั้นข้าวสวยๆที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะเขาก็เลยเรียกกันว่าข้าวเจ้า อืมเอามาถูกทางแล้วนะตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะคะตอนนี้มีเงินสะสม สามพันห้าร้อย บาท อืม จ้ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองมูลค่า เจ็ดพัน บาท
แรมครับแรมชื่อนี้ท่านได้แต่ใดมา
แม่ ผมเกิดข้างแรม

นึกว่าแม่ชอบดูแลมโบ้ น้องพี่เอเนาะ เนี่ยเนี่ย โอ้ย เออใช่ ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้รู้จักไหม

เพราะว่าดูแล้วอ่านซับไม่ทัน

คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า

หนึ่ง นักรบพันเดือด
ข้อสองนักรบพันรห่ำ
ข้อสามนักรบพันทาง
นะ ฟังฟังชื่อเหมือนหมาเลยไหมอะ

แกนี่ไปเรื่องหมาเลยหมาพันทาง
แต่ละภาคเขามีชื่อภาคนะคะ
มีชื่อทุกภาคเลยเนาะเป็นภาษาไทยเนาะ
เหมือนเคยได้ยินในจากที่ผมเคยดูหนังเรื่องแรมโบ้มานะ
นักรบพันเดือด แต่มันมีพลห่ำเข้ามาเนี่ยสิ
แต่พันทางนี่ตัดทิ้งไปก่อนเลย ยังหนึ่งกับสองแล้ว

ระห่ำมันก็แลดูแบบบุก ลุยบ้าระห่ำอะไรเงี้ยบ้าระห่ำ
เพราะเพราะแรมโบ้มันก็ เป็นนักรบที่บ้าระห่ำอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นนักรบพันเดือด มันก็คุ้นๆ

เขาเกิดไม่ทันนะบอกเลย ช่วยไง

แม่จำแต่ผู้ชายเรื่องหนังแม่ไม่ค่อยได้จำ นั่น

แม่ก็รักพ่อนะ ดีค่ะพ่อ

แต่พ่อรักแม่มากกว่าพ่อเชื่อแม่ดีกว่า

ข้อหนึ่งนักรบพันเดือด

แรมโบ้นักรบพันเดือด
ช่างเป็นอะไรที่ขัดกับสถานการณ์บนเวที
ที่อบอวลไปด้วยความรักซะเหลือเกิน ไป

พลคู่ใจกลับบ้านได้สำเร็จ
และเบิ้ลเงินรางวัลในข้อนี้ไปเลย

มาก อืม น่ะ

ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ

ที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ
มีรอยยิ้มและได้ตะโพนกลับบ้านแล้วนะครับ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามมูลค่า

นี่คุณเกิดที่ฉะเชิงเทราไหม

แฟนเป็นคนฉะเชิงเศร้า

ที่หนูไปดูพี่เอโรงลิเกค่ะที่จะมีห้องน้ำสองฝั่ง

เคยไปขออะไรไหมที่นั่น
มันมีอยู่หนหนึ่งผมมาเที่ยวมาว่า
อะไรเสร็จแล้วผมก็มองไปที่ยอดโบสถ์
ไม่ได้บนอะไรแล้วแค่พูดออกมาเฉยๆว่า
หลวงพ่อโสธรถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ขอให้ผมได้เมียแปดริ้วสักคนหนึ่งดิ

คนชอบเรียกเมืองฉะเชิงเซาว่าแปดริ้ว
ใช่เมื่อก่อนพี่ก็เป็นคนแปดริ้ว

เพราะเวลาพี่ยิ้มทีขึ้นข้างละสี่ริ้ว

แปดริ้วมันคือคำถามถ่ายของข้อที่สาม

ชื่อแปดริ้ว มีที่มาจากสิ่งใด
ข้อหนึ่งปลาช่อน
ข้อสองขบวนพระราชพิธี
ข้อสามจีวร
อืมตั้งแต่พี่เออ่านคำถาม
ชื่อแปดริ้วมีที่มาจากสิ่งใด
คุณเป้ยอย่างนี้เลยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน

พี่เอรับหนูเป็นนางเอกในคณะพี่ได้ไหมคะ

มันจะเป็นหั่นมาได้ถึงแปดชิ้นเป็นเป็นริ้ว

เชื่อเมียครับ ผมรักเมียผมต้องเชื่อเมียอยู่แล้ว

ข้อหนึ่งปลาช่อนครับ
ผม เออ ตอบมาแล้วอย่างมั่นใจนะคะข้อหนึ่งปลาช่อนครับผม

คำถามนี้ดูเหมือนจะเข้าทางคนแปดริ้วอย่างคุณเป้ย

จะฟาดเงินจำนำเรียบซะทุกข้อละมั้ง
จะได้หรือไม่ได้มาลุ้นกัน

ถูกครับ เก่งมากแม่มึง

ได้เป็นนางเอกนี่แหละ

ต้องไปนั่งตีตะโพนที่โรงฉันอีกอะ
ก็ต้องไปกันทั้งครอบครัวตอนนี้นะฮะ

เขานิยมเรียกว่าแปดริ้วมาจากคำบอกเล่าต่อกันมา
เพราะเมืองนี้เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำจริง
เมื่อก่อนอุดมสมบูรณ์มากคุณ
สัตว์น้ำก็นานาชนิดเลยโดยเฉพาะปลาช่อน
ซึ่งปลาช่อนที่พบมากบริเวณนี้นะคะ
เขาก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่น

จนสามารถแล่เนื้อเปล่าๆออกมาจากตัวเนี่ย

โดยปกติแล้วนะคะไซส์ทั่วไป

เป็นแปดริ้วเลยนะคะ
เก่งมาก

เงินจำนำตอนแรก สามพันห้าร้อย บาทนะคะ

ตอนนี้นะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว
ช่วงหน้ายังมีเงินให้สะสมอีก

ขอให้แจ็คพอตแตกเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ ครับ

เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเกมรับจำนำแล้วนะครับ

ก็มีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บา
แจ็คพอตของจำนำโชค
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย ห้าหมื่น บาท

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ
เก้าอี้นอนไม้สัก

เราก็ไปยืมเข้ามานี่แหละครับ
ทำจากไม้สักแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกรดพรีเมียม
งานประณีตสีเนื้อไม้สักขัดเคลือบเงา
สวยงามแข็งแรงทนทาน

เอาละครับ เชิญมาตีราคากันได้เลยจ้า
เก้าอี้เอนนอน

เหมือนเป็นแบบของที่ต้องมีทุกบ้านนะใน

แล้วเป็นโซฟาอะไรนิ่มไม่ชอบนะ

เป็น ไม้ แข็งๆอย่าง เงี้ย เออ ใช่ ใช่ ใช่

รับน้ำหนักได้ประมาณร้อยกิโลกรัม
นะคะ กว้าง ห้าสิบห้า ยาว สองร้อย เซนติเมตร
ครับนั่งได้นอนได้

ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า

ลองเอนดิยืดขาไปเลย

เอาอย่างนี้

ไม่มีครับ ไม่มีแต่เคยเห็นบ่อย ไม่มี ใช่ไหม
อันนี้ลวดลายเขาสวยมากแกะสลักนี่เนาะ

แดมจะตีราคาให้สักเท่าไหร่

เดี๋ยววันนี้คุณต้องรับบทเป็นหลงจู้

ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ครับ
สอง สาม สี่ อืม

ที่ถูกที่สุดจะเป็นไปได้เลยคือ สองร้อยสามสิบสี่ บาท

แล้วก็ที่จะเป็นไปได้มากที่สุดเลยคือ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาท
สูงสุดเลยเนาะ ค่ะ

อืมเป็นราคาจำนำนะ
หรือว่ากลางๆสองหมื่นขึ้น

และสี่สิบปีแล้วนะครับและนี่คือราคาจำนำนะครับ
ถ้าจะ สี่พันสามร้อยยี่สิบ มันก็ถูกไป

ลองวางที่เขาพูดที่เมื่อกี้นี้ สี่พันเท่าไหร่นะ
ลองดูสิมันเป็นยังไงวิ อืม สี่สามสองศูนย์

แล้วก็แกะสลักมาอย่างสวยงาม

ลาง กลางๆ
ตอนนี้คุณแรมคิดว่า สี่พัน น่าจะถูกเกินไป
ใช่ไหมก็เลยขึ้นมาเป็นสองหมื่น

บ้างก็ว่าหลักหมื่นบ้างก็ว่าหลักพัน
แต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือราคาจำนำ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเท่าไหร่กัน

กำลังชั่งใจว่าจะ สี่พัน หรือจะ สามพัน ใช่ไหมคุณ แรม ใช่
ถ้าไม่ได้แจ็คพอร์ตในวันนี้นะครับ
ก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลนะครับ

หรือไม่ก็ทำแจ็คพอร์ตให้แตกยิ่งดีเลยครับ

ยืนยันราคาจำนำนี้ไหมครับ
ยืนยันครับผม ยืนยันมาแล้วนะคะ ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ นะคะ หรืออยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูราคาจำนำจริงจากทางรายการครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เก้าอี้ไม้สักนี้พี่แรม
เลือกมาแล้วนะครับว่าน่าจะอยู่ที่หลัก สี่พัน กว่าบาท งั้นเรามาลุ้นแจ็คพอตกันเลยครับว่าจะ

อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ บาทค่ะ เฉียดฉิวเนาะสนุกมากเลย วันนี้นะคะคุณแรมนะ
ได้เงินจำนำตั้งแต่ตอนต้นรายการเลยนะคะ สามพันห้าร้อย บาท ได้เงินสะสมอีกนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แล้วเมื่อกี้นะ

ทุกวันอาทิตย์เรามาเจอกันนะครับ แต่วันนี้ชยามิชัยและเบนซ์พรชิตาลาไปแล้วครับ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เรื่องผู้จำนำเราวันนี้ให้คนรู้จักเลยเนี่ยยืมเงินแต่ตอนไปทวงเหอะติดคุก เอ็งพอจะมีเงินให้น้ายืมสัก
หกหมื่นไหมล่ะ นี่มันเงินของลูกเรานะ พี่อย่าให้นะพี่ยืมเลย แต่นะแก
สัญญาแล้วนะว่าจะคืนให้สิ้นเดือน นาชาติ
เงินที่นายยืมฉันไปอะ ตอนนี้กูยังไม่มีหรอกเว้ย ตอนกูมีอะมึงไม่มาทวงวะ กลับมาบอกว่านั่งรอตำรวจด้วยเหรอ ไม่หนีค่ะเพราะว่าทำผิดก็ต้องยอมรับผิดตัดสินสามปีค่ะเป็นโทษสูงสุด แล้วเขาบอก
นุชว่ายังไง ให้ดูแลลูกให้ดีๆอะค่ะอย่าทิ้งลูกแล้วก็อย่าทิ้งเขาอยากบอกให้เขาอดทนนะคะอีกไม่กี่เดือนก็ได้ออกมา